เมื่อช่วงเช้าวันนี้กองทัพบกได้จัดทดสอบสมรรถภาพร่างกายของผู้บังคับหน่วยระดับกองพันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการทดสอบครั้งที่สี่แล้วในยุคของพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
มีผู้เข้าร่วมทดสอบกว่า สามร้อย คนนะครับ

อุ้ยตายวายกรี๊ดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ทีมข่าวการเมืองจะพามาดูผู้ชาย
แต่ไม่ใช่ผู้ชายธรรมดานะคะ
เพราะพี่เหล่านี้นั้นคือชายชาติทหาร

โชว์ความฟิตของร่างกาย
ในการทดสอบสมรรถภาพประจำปี
ที่สำคัญทุกคนล้วนตำแหน่งสูงระดับผู้บังคับกองพันทั้งนั้น
อ้าวดูลีลาแต่ละคน
ทั้งดันพื้นทั้งลุกนั่ง
ยังค่ะยังยังไม่พอ
เพราะต้องไปวิ่งกันต่ออีกสองกิโลเมตร
ไหวไหมคะคุณพี่คะ
ดูไปแล้วก็เพลินเพลินทางนั้นก็ดีทางนี้ก็ฟิต
แต่มองไปมองมาก็ต้องสะดุดสายตา
หยุดที่รอยยิ้มของผู้ชายคนนี้
ก็จะใครล่ะคะหล่อแมนแฮนซัมสักขนาดนี้
หมอภาคพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
ผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่สาม
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพีถ้ำหลวง
ว่าแต่ว่าจะแข็งแกร่งสมชายาจริงไหม
ให้ภาพบอกแทนละกันนะคะ
ลุกนั่ง สอง นาทีได้ เจ็ดสิบแปด ครั้ง
และวิ่ง สอง กิโลเมตร ในเวลา แปด นาที สาม วินาที
วีดสักขนาดนี้ก็ผ่านเกณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจ้า
ซึ่งเจ้าตัวแอบกระซิบว่าอาศัยบุญเก่าล้วน
เพราะช่วงที่ผ่านมาติดภารกิจช่วยชีวิต สิบสาม หมูป่าที่ถ้ำหลวง
เหนื่อยครับเพราะว่าเวลาเตรียมตัวน้อยมากเลย
ได้ออกกำลังกายมาห้าวันเท่านั้นเอง
หลังจากที่ออกจากถ้ำมาครับ
ก็ได้บุญเก่า จากบุญเก่าครับ
ครับ พอใจไหมคะการทดสอบวันนี้?

แล้วก็พอใจสำหรับพวกพี่และเพื่อนด้วย
เพราะว่ามีผู้พันหลายคนที่สามารถได้๑๐๐
มีจำนวนเยอะมากขึ้นเยอะ
แสดงว่านโยบายของผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย

แข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับ

ของผลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
ซึ่งครั้งนี้มีผู้บังคับหน่วยระดับกองพันธุ์
ร่วมทดสอบ สามร้อยยี่สิบห้า คน ผ่านเกณฑ์ทุกคน
ที่สำคัญปีนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ คน จากการทดสอบเมื่อปีที่แล้ว
ที่มีผู้ผ่านเกณฑ์แค่ สามสิบสอง คน
ซึ่งใครที่ผ่านเกณฑ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ในปีนี้
ก็เตรียมเปิดกระเป๋าสตางค์รอรับเงินหมื่น
จากผู้บัญชาการทหารบกได้เลยจ้า
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน